ปีที่แล้วที่ฮ่องกงกลับคืนสู่การปกครองของจีนนะครับ
ซึ่งจีนก็ได้ให้สัญญากับอังกฤษว่าจะปกครองภายใต้หลักการ

แต่ว่าในช่วงหลังก็มีชาวฮ่องกงจำนวนไม่น้อย
ที่รู้สึกว่าสิทธิเสรีภาพของพวกเขาถูกริดรอนมากขึ้นเรื่อย
นำมาซึ่งการเดินขบวนเรียกร้องประชาธิปไตยครั้งใหญ่
เมื่อ สอง ปีก่อน และมาจนกระทั่งถึงปีนี้นะครับ
สถานการณ์ทางการเมืองก็ยังคงตึงเครียด
จากกรณีการหายตัวไปอย่างปริศนา
ของคนขายหนังสือชาวฮ่องกง ห้า คนเมื่อปีก่อน
ทำให้กลุ่มผู้ประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตย
ได้จัดการเดินขบวนในวันนี้
ซึ่งเป็นวันครบรอบการคืนสู่จีนแผ่นดินใหญ่ของฮ่องกง
โดยเรียกร้องให้ผู้นำฮ่องกงลาออกจากตำแหน่ง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือบรรยากาศภายในพิธีเชิญทงชาติจีน
และทงชาติฮ่องกงขึ้นสู่ยอดเสา
เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบเก้า ปี
การส่งมอบเกาะฮ่องกงคืนสู่การปกครองของจีน

ผู้บริหารสูงสุดของเขตปกครองพิเศษฮ่องกง

มีขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดทางการเมือง
ระหว่างจีนและฮ่องกงที่เพิ่มสูงขึ้น
จากกรณีที่นายแลมวิงคี
คนขายหนังสือในฮ่องกงออกมาเปิดเผยว่า

ถูกเจ้าหน้าที่จีนจับกลุ่มตัวไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว
เนื่องจากขายหนังสือที่มีเนื้อหาวิพากษ์วิจารณ์

เหลียงชุนอิงกล่าวหลังเสร็จสิ้นพิธีว่า
รัฐบาลฮ่องกงจะเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจ
และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน
รวมถึงจะยึดหลักการหนึ่งประเทศสองระบบ
ที่ให้อิสระฮ่องกงปกครองตนเองอย่างสูง
อดคล้องกับหลักกฎหมายพื้นฐาน
รวมถึงจะส่งเสริมความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์
ระหว่างประชาชนและกลุ่มการเมืองทุกภาคส่วนในฮ่องกง
กับรัฐบาลกลางและจีนแผ่นดินใหญ่
ขณะที่กลุ่มนักเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตย

รวมตัวกันเดินขบวนไปตามท้องถนน

และต้องการให้ผู้นำฮ่องกงลาออกจากตำแหน่ง
เนื่องจากไม่พอใจเรื่องคนขายหนังสือที่ถูกจับกลุ่ม
อย่างไรก็ตามการเดินขบวนประท้วงในวันนี้

ที่คาดว่าจะเป็นผู้นำในการเดินขบวน
ของกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตย
เนื่องจากเขาเป็นกังวลเรื่องความปลอดภัยส่วนตัว
อัลเบิร์ตโฮ สมาชิกสภานิติบัญญัติฮ่องกง
ที่ให้การช่วยเหลือนายแรมเปิดเผยว่า
แลมถูกคนแปลกหน้าสะกดรอยตามเมื่อสองวันก่อน
ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจไม่เข้าร่วมการประท้วงครั้งนี้

เพิ่งจะเดินทางกลับมาถึงฮ่องกงก่อนหน้านี้

ถูกควบคุมตัวที่จีนแผ่นดินใหญ่นานถึง แปด เดือน
ด้านผู้ประท้วงบางรายถือป้ายข้อความประณามจีน
เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ข้ามแดนของเจ้าหน้าที่จีน

ฮ่องกงกำลังสูญเสียความรู้สึก
ของความปลอดภัยในการใช้ชีวิต

ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานดูแลกิจการฮ่องกงและมาเกาในกรุงปักกิ่ง
กล่าวว่ากรณีของนายแลมและคนขายหนังสือรายอื่นๆนั้น
เป็นการละเมิดหลักการหนึ่งประเทศสองระบบ ด้วยการตีพิมพ์หนังสือต้องห้ามในจีนแผ่นดินใหญ่
ด้านนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนกล่าวสุนทรพจน์วันนี้ว่า
ไม่ว่าความยากลำบากหรือความท้าทายใดจะเกิดขึ้น
รัฐบาลจีนยังคงมั่นใจและมุ่งมั่นดำเนินนโยบายหนึ่งประเทศสองระบบต่อไป